ส่งกำลังใจให้กับนักแสดงสาวสวยคนนี้กันต่อเลยนะคะ
สำหรับน้องนชัดวาเนซ่าเมืองโคตรนั่นเองค่ะ
ที่ลงภาพตัวเองป่วยแล้วก็ผ่านโซเชียลนั่นเอง
หลายคนตกตกใจค่ะเพราะว่าน้องอัพอยู่บนเตียงโรงพยาบาลเลย
อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นอะไรนั่นเองนะคะหลายคน
ไม่ได้ถ่ายละครคุณเจ้าตัวบอกว่าติดเชื้อทางกระแสเลือดค่ะ
ซึ่งก็เกิดจากการมีแผลถลอกของผิวหนังบริเวณใบหน้านะคะ
ทำให้เชื้อโรคเข้าไปแล้วก็เกิดการอักเสบทั่วใบหน้าเลยค่ะ
ที่เห็นเนี่ยน้องบอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
หายไปละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ต้องพักงานยาวอะค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมงานบวงสวงละคร
บอกว่าตอนนี้แผลของเธอดีขึ้นมากแล้ว
หลังจากรักษาตัวในโรงพยาบาลนานกว่าสิบห้าวันเลยนะคะ
รับเลยว่าตอนนั้นตกใจมากแล้วก็ระแวงด้วยว่าเธอนั้นจะเสียโฉมค่ะ
เพราะว่าเป็นแผลที่หน้านะคะและไม่มีใครกล้าจ้างเธอแสดงอีก
อันนี้ที่เธอกังวลนะคะไปฟังน้องหน่อยค่ะ
หมอบอกว่าหายได้ไม่ต้องกังวลแต่ว่าช้าเร็วขึ้นอยู่กับการที่ร่างกายของเราฟื้นฟู
ไม่ถึงขั้นที่แบบอักเสบรุนแรงเพราะว่ามันยังไม่ได้วิ่งเข้าไปทั่วร่างกาย

กินยาต่อเนื่องสองสามอาทิตย์ค่ะจนตอนนี้ก็เพิ่งหยุดไปเมื่อไม่ถึงอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่ได้กลัวว่าเราจะไม่กลับมาหน้าตาเหมือนเดิมมันกลัวแค่ว่าจะไม่ได้ทำงานต่อ
ให้พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเหมือนให้สุขภาพเราแข็งแรงตลอดนะคะ
แต่งหน้าทำผมเสร็จต้องรีบล้างหน้ารีบสระผมให้สะอาดค่ะห้ามห้ามหมักดอง
ก็เป็นกำลังใจกับน้องนชัดด้วยนะคะ